คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของธุรกิจเสื้อผ้า
แข่งขันสูงมากครับเดินไปไหนมาไหนเห็นเสื้อผ้าแทบจะเต็มไปหมด
หลายร้านมีเสื้อผ้าบางทีก็คล้ายกันนะครับ
แต่ว่าณวันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการเป็นเจ้าของแบรนด์ของเสื้อผ้าให้สำเร็จนั้น
แล้วก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับรสนิยมของตลาดในประเทศไทย
และคุณผู้ชมอาจจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทเหมือนเจ้าของธุรกิจรายนี้
คุณอันทรีย์สดิษฐ์มั่วครับ
สเก็ตเสื้อผ้าพร้อมลวดลายถูกดีไซน์ลงบนกระดาษ
โดยทิพย์นัทถามาลาวัย ยี่สิบแปด ปี
เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้ามาลาสไตล์โรแมนติกโลลิต้า
ที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ทิพย์ณฐาบอกว่าที่เลือกทำธุรกิจเสื้อผ้า
เพราะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
จึงใช้ความชอบนี้เป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจ
โดยลงทุนครั้งแรกไปประมาณ สามแสน บาทค่ะ ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นแบรนด์จริงจังเท่าทุกวันนี้ค่ะ คือเป็นโปรเจกต์ทดลองก่อน ทีนี้เหมือนโปรเจกต์ทดลองของเรามันสำเร็จ ยอดขายที่ได้รับอะมันก็ดีดีมาก เมื่อเมื่อตอนเราปล่อยคอลเลคชันแรกออกไปเราก็เลยโอเค มันไปได้นะแล้ว
หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจขายเสื้อผ้า

ต้องศึกษาแนวโน้มของเทรนด์แฟชั่นเสื้อผ้าจากต่างประเทศ
ก่อนจะนำมาปรับใช้เพื่อให้สอดคล้องกับตลาดในประเทศไทยค่ะ
ปัจจุบันการแข่งขันของธุรกิจเสื้อผ้ามีสูงมาก

ทำให้มีโอกาสถูกเปรียบเทียบทางราคา
ส่งผลต่อยอดขายได้

ดังนั้นคู่แข่งจะเยอะมากแล้วก็มีโอกาสที่ร้านเดียวกัน

เพราะว่าร้านที่หน้าตาคล้ายกัน
แต่ว่าคุณภาพอาจจะต่างกันแล้วว่าราคาก็แตกต่างกัน
ตรงนั้นลูกค้าก็จะมีทางเลือกว่าเฮ้ยชุดแบบเดียวกัน
เขาอาจจะมีทั้งของแพงหลักร้อยถึงราคาหลักพันด้วย
แต่ว่าทีนี้ของเราเมื่อเราทำลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์
ดังนั้นเราก็จะไม่มีคู่แข่งเราก็ไม่ต้องแข่งขันทางราคาค่ะ
ทำให้มีกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
นอกจากนี้นะคะจุดเด่นของการออกแบบลายผ้านะคะ
สังเกตว่าในลวดลายนะคะจะมีความเป็นลายทางตรงค่ะ
เพราะว่าทางแบรนด์นะคะต้องการที่จะให้ผู้สวมใส่นั้นใส่แล้วผอมเพรียวถูกใจสาวๆนั่นเองค่ะ
คอลเลคชั่นแรกที่เห็นนี้เป็นลายเกล็ดนางเงือกนะคะ
ซึ่งเจ้าของแบรนด์ออกแบบมาใหม่แทนที่เกล็ดนางเงือกจะคว่ำลงตามธรรมชาติ
ก็แหงนขึ้นเพื่อทำให้คนใส่เสื้อผ้าลายนี้ดูรูปร่างเพรียวมากขึ้น
ปัจจุบันทางร้านมี สอง ช่องทางการขายคือที่หน้าร้าน Terminal ทเวนตี้วัน และผ่านแฟนเพจมาลา
โดยแต่ละเดือนสามารถทำรายได้ไม่น้อยกว่า สามแสน บาทต่อเดือน
ทำให้เจ้าของมองว่าธุรกิจนี้แม้จะมีการแข่งขันที่สูงแต่ก็ยังไปได้ไกลค่ะ
ก็ได้แตกลายสินค้าทำเสื้อผ้าสำหรับวัยทำงานเพิ่มขึ้น
เชื่อว่าจะช่วยต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นด้วย
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน